จะลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มรอบสอง

เพราะว่าเกมเมื่อวานเนี่ยลุ้นกันใจหายใจคว่ำครับ
สิบหก นะครับก็ต้องใช้ทางอัชราพรคงยศมาช่วยแหละครับ
ทำให้สามเซตหลังเรากลับมาได้ชนะไป ยี่สิบห้า
แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบ นะครับ แต่เซตแรกถือว่าหนักเหมือนกันนะคะแนน
หนักมากครับคือมันมีความกดดันมานะเข้าใจว่าน้องก็ยังใหม่อยู่ในทีมชาตินะครับ
หลายคนเกมนี้เนี่ยชัชชุออนโมกศรีก็เป็นหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มดีนะครับ
ทำแต้มสูงสุด ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับ
อัชรพรในนักกัปตันทีมนะครับร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์มาก
ก็คงจะได้ไปพีคในช่วงท้ายรอบรองรอบชิงรอบสำคัญนะครับ
ก็บอกว่านัดที่จะเจอไต้หวันจะเล่นให้ดีกว่านี้
หลังจากได้บทเรียนจากการเสียเซตแรกในเกมให้กับคาซักสถาน
เราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วเราก็จะเข้าใจว่าแบบ
เราอยากได้กำลังใจแทนที่ที่จะแบบมาว่าก็
ก็พูดว่าแบบเออหนูทำได้นะแบบมั่นใจถ้าหนูตีไปได้ลูกนี้
บอลไวแล้วเขาก็เหนียวดูจากวีดีโอวันนี้คือ

อย่าประมาทต้องช่วยกันกว่านี้ทำทีมเวิร์คให้ดีกว่านี้
มชิงแชมป์โลกสุธีรมันครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภา
คมนี้นำโดยน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะครับรวมถึงเจ้าสองธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขจาก
ที่ภูริตาสุภาจิรกุลขอถอนตัวเนื่องจากบาดเจ็บ
คุณหญิงปัธมาลีสวัตกูลนะครับนายกสมาคมกีฬาแบตมินตัน
ก็บอกว่าครั้งนี้น่าจะลบความผิดหวังจากครั้งก่อนที่ตกรอบแรกได้
เชื่อว่าการเตรียมตัวที่ซ้อมมาอย่างต่อเนื่องและผลงานในช่วงหลังของแต่ละคน
มีลุ้นในการเข้าสู่รอบแปดทีมเหมือนกัน
แต่ว่าคู่แข่งสำคัญก็เป็นใครไปไม่ได้ก็คือจีน
ซึ่งเป็นเต็งหนึ่งอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ